คุณผู้ชมครับผู้ชายอายุสามสิบปีเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์แล้วหายตัวไป พอวันรุ่งขึ้นไปเจอศพอยู่ในคลองฮะ ค่ะ
แต่ญาติเนี่ยมาดูกล้องวงจรปิดแล้วขนลุกสู้เลยครับ
คุณผู้ชมฮะดูนะครับมาแล้วฮะ รถเสียหลักหมุนคว้างฟึบ
ไฟส่องกล้อง นี่คือใกล้ใกล้ถนนเรียบคลองฮะ ตอนแรกลุกขึ้นนะเห็นไหม ค่ะ
อ่ามีการเดินใช่ไหม เดินแล้วไปไหนอะ เดินทะลุกำแพงเหรอ
เดินหายเข้าไปในกำแพงเหรอ เอาดูอีกทีครับคุณผู้ชมดูอีกทีฮะ
รถหมุนคว้างฟับก็ดูเหมือนไม่เป็นอะไรมากนะฮะ
ลุกขึ้น คนเจ็บลุกขึ้นเดินครับ ลุกขึ้นเดินแล้วก็ดูดูไปทางกำแพงนั่นเอง
เห็นเห็นตัวไหมเห็นตัวไหมเดินแล้วนะ เดินแล้วนะหนึ่งสองสาม ค่ะ อุ๊ย
อ่าคุณวรพรอุ้ยญาติเขาก็ยิ่งขนลุก นี่คือภาพตอนที่นายธรรมนูลทรงงามอายุสามสิบปี
ถนนเรียบคันคลองพระยาบรรลือลาดบัวหลวงพระนครศรีอยุธยาครับ
จากนั้นเขาลุกขึ้นได้นะแล้วคือเหมือนตกใจเดินไปสองสามเก้าอ้าว
หายไปไหนจากกล้องวงจรปิด เหตุเกิดตอนสี่ทุ่มของวันที่เจ็ดมีนาคมครับนี่ อืม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ตอนกลางวันเป็นอย่างนี้
ญาติไปดูจุดเกิดเหตุเจอรองเท้าหล่นอยู่

ใช่นะฮะจึงประสานกู้ภัยบอกว่าช่วยงมค้นหาหน่อย
หวังว่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่ที่น่าแปลกใจคือ
คือเขาหายไปจากกล้องได้ยังไง

เพราะว่าตรงนี้มีสารพระภูมิเก่าครับคุณผู้ชมครับ
ผีเอาไปซ่อนเปล่านี่ชาวบ้านเชื่อแบบนั้น

เออแต่คือถ้าเราเห็นอย่างนั้นเนี่ย
มันก็ไม่น่าจะมาจบในน้ำถูกไหม

คือเดินได้อะใช่ไหมคะ นี่ฮะ
แต่ญาติยืนยันบอกว่าคนนี้ธรรมนูลจริง
เพราะว่าจำรอยสักที่หลังได้
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์โอสถากัน
ท่านผู้กำกับสพลาดบัวหลวงบอกว่า
ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วนะ
จะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็สั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมหน่อยซิ

ก็มีเพียงกล้องตัวเดียวนั่นแหละครับที่จับภาพได้ขณะที่รถเสียหลักล้ม
จากนั้นก็หายไปในกำแพงปูนได้ยังไง
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของมุมกล้องแล้วก็หยดน้ำ
คุณผู้ชมครับวันนั้นมันมีฝนตกหนักด้วย ค่ะ
ส่วนประเด็นการชิงทรัพย์ก็ยังไม่พบข้อมูลเนื่องจากทรัพย์สินอยู่ครบ
แล้วก็พบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดในกระเป๋าของผู้เสียชีวิต
ส่วนบาดแผลที่ศีรษะอาจเกิดขึ้นช่วงรถล้ม
หรืออาจจะเป็นตอนตกลงไปในน้ำซึ่งต้องรอผลการชนะสูตรครับ
นางพยาวประสาททองนะครับน้าของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า
คล่องใจนะไอ้แผลที่หัวเนี่ย
กลัวจะเป็นเหตุทำร้ายร่างกายจนหนีไปแล้วก็ไปเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่เมื่อผลตรวจสอบเบื้องต้นระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
จากการจมน้ำก็ไม่ได้ ติดใจไม่ได้คล่องใจแล้ว
รับว่าหลานเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดจราเข้ไล่ที่เสนานะครับ
มีญาติแล้วก็เพื่อนมารอรับร่างผู้เสียชีวิตก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ